คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
อาจารย์สุภาพคลิกขจายจะมาพูดถึงเรื่องของ
การจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบ

คือเขาบอกว่ามีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
บ้านเนี่ยเดือดร้อนนิดเดียวแต่จ่ายซะเยอะเลย
บ้านเดือดร้อนเยอะแต่กลับได้รับความช่วยเหลือน้อย
ไม่เท่าเทียมกันนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
ขยายความกันกับอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณอุ๋ยบุ๊คครับคุณอุ๋ยครับ

คือปกติเนี่ยคนภาคใต้เขาจะ

หน้าฝนหน้ามรสุมของทางใต้
ตอนผมเด็กเนี่ยก็
เดือนสิบสองเดือนอ้ายเดือนยี่
คนภาคใต้เขารู้ว่าหน้าฝน
คนภาคใต้เขาเตรียมรับกับฤดูฝนกับพายุมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ที่อยู่ริมทะเลสาบเนี่ย
เขาจะปลูก บ้าน เสาสูงแล้วก็มีเรือเตรียมรับ อยู่แล้ว
แต่ว่าน้ำท่วมคราวนี้มันมีคำถามตามมาว่า ถ้ามันท่วมมาก หนักอย่างนี้เนี่ย
แล้วครั้งต่อต่อไปปีต่อต่อไปเนี่ย มันก็จะ ไม่ท่วมอีกเหรอ
ราชการรัฐบาลจะวางแผนแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนยังไง
ไม่ให้เขาภาวะกับสภาพน้ำท่วมอย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุย
แต่ว่าประเด็นที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเนี่ยเรื่องการเยียวยาหลังน้ำรถ
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็กำลังเตรียมการกันอยู่
ปัญหาที่เกิดมาทุกครั้งก็คือหนึ่งช้า สองไม่เป็นธรรม
ช้าเพราะว่าน้ำลดไปแล้วตั้งหลายเดือนแต่ว่ากระบวนการกว่าจะเบิกเงิน
ส่งเงินไปเยียวยาตามหลักเกณฑ์เนี่ยกว่าจะไปถึงมือเขาเดือดร้อนกันมาก
ทำยังไงที่จะให้เร็วขึ้น
สองไม่เป็นธรรมเพราะเกิดกรณีอย่างที่คุณบุ๊กบอกก็คือว่า
คนที่เสียหายน้อยได้รับเงินเยียวยามาก
คนที่เสียหายมากได้รับเงินเยียวยาน้อย
อันนี้ในอดีตนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ชุกไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เยียวยา อันนี้ปัญหาก็คือว่า ระหว่างความเร็ว
ความเป็นธรรมเนี่ยมันมันไปคู่กันลำบากครับ
ที่ผ่านมามันเคยมีปัญหาว่าการชดเชยเยียวยาค่าเสียหายเนี่ย
บ้านพังไร่นาสาโทถูกน้ำท่วมข้าวจมน้ำพืชสวนจมน้ำ
พืชเกษตรเสียหาย เวลาจ่ายเยียวยา
ไม่ตรงกับความเป็นจริงเพราะว่าข้อมูลมันมั่ว
เจ้าหน้าที่ที่ไปมีหน้าที่ไปสำรวจข้อมูลเนี่ย
ไม่ตรงไปตรงมา แล้วบางทีก็ไปรู้เห็นเป็นใจกับผู้ที่ได้รับความเสียหาย
เงินเยียวยาช่วยน้ำท่วมเนี่ย ปกติเขาก็มีหลักเกณฑ์อยู่แล้ว
เช่นนาข้าวเสียหายจะได้ไร่ละหนึ่งหมื่นห้า
แต่ว่าพอมีการมั่วตัวเลขก็ได้เงินเพิ่มขึ้น
แล้วก็มีนอกมีในกันระหว่างผู้สำรวจกับเจ้าของไร่เจ้าของนา
เหล่านี้เป็นต้น แม้กระทั่งบ้านที่เสียหาย
มันก็เกิดกรณีอย่างที่ว่าบ้านพังนิดเดียวได้เงินเยอะ
บ้านพังข้างหลังได้เงินน้อย ก็เพราะคนที่ไปสำรวจเนี่ย
ไม่สุจริต ก็เลย นำไปสู่การตรวจสอบให้รอบคอบ
เพื่อให้ได้ความจริงไอ้ตรงที่ตรวจสอบให้รอบครอบนี่แหละครับ
มันก็เกิดปัญหาล่าช้าเพราะต้องเรียกว่าต้องดับเบิ้ลเช็ค
ตรวจสอบว่าข้อมูลที่ส่งมานั้นเนี่ยมันจริงไหม
เพราะถ้าทำกันลวกมันก็เกิดกรณีไม่เป็นธรรมอย่างที่ว่านั่นแหละ
ทำให้ชาวบ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นตรงนี้ก็คือโจทย์ว่าทำยังไงที่จะให้ถูกต้อง
เป็นไปตามข้อเท็จจริงแต่ไม่ล่าช้าจนเกินไป
เพราะว่าคนที่หมดเนื้อหมดตัวเนี่ยเขารอนานไม่ไหว
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยครับ ผมได้คุยกับคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านมีส่วนสำคัญมาก
ในการที่จะ ไปเยียวยาแก้ไขเรื่องนี้เพราะว่าเป็น อ่า
เป็นรัฐมนตรีและอยู่ในพื้นที่ แล้วช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย
ลงไปอยู่กับชาวบ้านไปช่วยเหลือชาวบ้านเกือบทุกวัน
ท่านบอกว่า เรื่องนี้ จะต้องทำให้โปร่งใสให้มากที่สุด
แล้วทุกวันนี้ที่มันจะช่วยได้มากก็คือว่า คนทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ
และเป็นมือถือที่ถ่ายรูปได้ด้วย ใครได้รับความเสียหายมากเสียหายน้อย
ถ้าถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน ก็สามารถที่จะเอายืนยันได้
อันนี้ก็กำลังเร่งกันอยู่เรื่องความช่วยเหลือ
ส่วนหลักเกณฑ์ช่วยเหลือคนตายเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาครับ
ตายไปยี่สิบเก้าศพ คนตายได้เท่าไหร่
เขาก็มีหลักเกณฑ์เขาอยู่แต่ปีนี้เนี่ย
รัฐบาลก็คิดว่าทำยังไงที่จะเพิ่มเงินให้มันให้มากขึ้นกว่า
กว่าเก่าหน่อย ตายได้เท่าไหร่บาดเจ็บหนักได้เท่าไหร่
เจ็บน้อยได้เท่าไหร่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
เพราะมีหลักฐานยืนยันได้อย่างชัดเจนเรื่องการช่วยเหลือคนเจ็บคนตาย
เรื่องการบูรณะซ่อมแซมถนนหนทางกิจการสาธารณูปโภค
อันนี้ก็ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ตามมาที่เราห่วงกันก็คือว่า
เวลามีอุทธกภัยแบบนี้เนี่ยไอ้งบที่จะมาบูรณะซ่อมแซม
เงินไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้
ท่านรัฐมนตรีนิพนธ์บอกว่าไม่มีปัญหา จะของบกลางจากนายก
ก็ก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ถึงแม้ไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้
ก็ใช้งบกลางได้ ถัดมาที่คุยกับคุณรัฐมนตรีนิพนธ์
ก็คือคุยกันเรื่องการวางแผนป้องกันระยะยาว
แก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวร อย่างที่ว่าครับ
พอมันท่วมหนักแบบนี้แล้วคนเจ็บคนตายบ้านพังแบบนี้
คนภาคใต้ในพื้นที่ที่น้ำท่วมน้ำไหลผ่านเนี่ย
เขาก็ภาวะเขาเขาภาวะว่าแล้วเมื่อไหร่มัน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ท่วมอีกอ่าแล้วจะวางแผน
ป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างอย่างถาวรยังไง
ก็คือว่าโครงการหนึ่งที่กำลังจะ
ดำเนินการอยู่ตอนนี้ ปีนี้นครโดนน้ำท่วมมากที่สุด
ถ้าได้ฟังจากท่านรัฐมนตรีนิพนธ์จะได้ฟังว่า
โครงการคลองชลประธานที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
โครงการนี้มีงบประมาณแล้วครับ แต่ว่าที่ติดขัดปัญหามันอยู่ที่ว่า
เวรคืนที่ดินที่ชาวบ้านร้องว่าไม่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาได้น้อยไปหน่อยชาวบ้านบางส่วนก็ไม่ยอม
อันนี้ก็มีขบวนการจะต้องเจรจาค่าเวรคืนกันต่อไป
แต่ว่าถ้าคลองนี้เสร็จคำตอบก็คือว่า
จะเป็นแหล่งที่รับน้ำและก็ผันน้ำลงสู่ ลงสู่ อ่าวไทย
พื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ถ้าคลองนี้เสร็จก็จะไม่มีปัญหาน้ำท่วมต่อ
เพราะว่าน้ำจะระบายมาทางคลอง ถามรัฐมนตรีนิพนธ์ว่า
จะเสร็จเมื่อไหร่ ท่านก็บอกว่า ประเมินดูแล้วภายใน
สี่ปีห้าปีนี้ล่ะคลองนี้น่าจะเสร็จและใช้การได้
ปัญหาน้ำท่วมเมืองนครก็จะกลายก็จะกลายเป็นเรื่องหมดห่วงกันไป
มาเรื่องกฎหมายผังเมือง คือที่น้ำท่วมหลายพื้นที่เนี่ย
โดยเฉพาะพื้นที่ในเมืองมันกลายเป็นว่า
พอน้ำหลากมาจากป่าจากเขา น้ำมันเคยมีทางเดินของมัน
มันเคยมีทางไหลของมัน ต่อมาเนี่ยมีการพัฒนาบ้าน
พัฒนาเมืองไปซื้อที่ทำโครงการแล้วก็ถมที่
พอถมที่ไอ้ที่ที่มันถมสูงขึ้นเนี่ย
มันไปขวางทางน้ำพอไปขวางทางน้ำเอาล่ะสิ
น้ำก็ตลบไหลเข้าไปในเมือง น้ำก็ท่วม อันนี้เนี่ย
กฎหมายผังเมืองจะต้องชัดเจนว่า พื้นที่ไหนใครจะพัฒนา
ถมที่จะต้องขออนุมัติขออนุญาตตามผังเมืองก่อน
ถ้าผังเมืองเห็นว่าคุณถมที่ตรงนี้มันขวางทางน้ำ
ฝนตกมาเดือดร้อนกันไปหมดอ้าวเขาก็ไม่ให้ถมที่
หรือต้องมีวิธีการที่จะให้น้ำมันผ่านไปได้ อันนี้ก็ก็
จะเป็นประเด็นหนึ่งในการแก้ไขปัญหาระยะยาวฉะนั้น
เอามาเล่าให้พี่น้องของเราชาวภาคใต้ฟังว่า
ความหวังที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวรอย่างยั่งยืนเนี่ย
มันมีมันมีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้น
คลองที่นครเนี่ยจะเป็นความหวังมาก
ถ้านครน้ำไม่ท่วมสงขลาพัทธลุงแถวนั้นเนี่ย
มันก็พลอยได้อันนี้ส่งไปด้วยนี่คือข้อมูลจากรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์บุญยมณี
ฟังแล้วก็พอมีความหวังมีกำลังใจนะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณอุ๋ยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ